และประสบกรณิกรไทยจังหวัดต่างนะครับก็พร้อมใจกันทำความดีครับ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
นายประจนปรัชสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว

ร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์
บริเวณโดยรอบพระเมรุมาตรจำลองริมกว้านพยาวรวมทั้งกำจัด
สวยงามและสมพระเกียรติในการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า ส่วนที่จังหวัดน่านนะคะที่วัดสวนตาลตำบลในเวียงอำเภอเมือง

ร่วมกับนักศึกษาวิชาทหารวิทยาลัยเทคนิคน่าน

ช่วยกันทำความสะอาดและทาสีพื้นที่
ที่จะใช้เป็นสถานที่วางดอกไม้จันทร์ของอำเภอเมืองน่าน
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ว่าจะมีประชาชนเข้าร่วมงานมากกว่า หนึ่งหมื่นคน
จังหวัดพิสุนุโลกครับพลโทวิจักษ์สิริบรรศพนะครับ
แม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
คลินิ่งเดย์บริเวณถนนหน้าสารกลางจังหวัดและวัดสำคัญ
โดยมีนายพักขพงศ์ทิวพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
นำข้าราชการและประชาชนกว่าห้าร้อยคน
ทำความสะอาดผิวการจราจรเก็บเศษขยะและตัดแต่งกิ่งต้นไม้ครับ
โดยทุกคนต่างปรับปลื้มใจที่มีโอกาสทำความดี
เพื่อพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย
ส่วนนางน้อยพักดีเป็นชาวตำบลวัดจันทร์ของอำเภอเมืองพิสุนุโลก
วันนี้ก็ปิดร้านขายขนมไทยไปทำกล้วยทอดแจกประชาชนฟรี
เพื่อถวายพระราชกุศลครับ
เช่นเดียวกับนางโยสิตาปิ่นทองที่ทำขนมกล้วยทอด
รวมทั้งขนมวงขนมไข่หงกล้วยปิ้งข้าวเม่าและสาระเป๋า
จ่ายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวบริเวณหน้าธนาคารกรุงเทพ

เพราะว่าครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินตำหนักภูพิงราชนิเวศ
นางโยสิตาเคยทำขนมไข่หงถวายพระองค์ท่านถึงสี่ครั้งด้วยกัน
หมายที่ว่าน้าอยากจะมาทำดี
เพื่อท่านพ่อ น้าก็เลยตั้งใจว่าเออน้าไปกราบพ่อแพร พ่อบ
มศพแล้วน้ากลับมาน้าก็เลยตั้งใจว่า
เออ มามาทอดขนมมาทำขนมแจกตรงนี้อีก ครั้งหนึ่ง
ส่วนที่จังหวัดนครปฐมนะครับนายสุจินเสนาคำและครอบครัว
ขอทำความดีถวายพระราชกุศลครับด้วยการนำไก่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวไปทำข้าวมันไก่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จาน
ให้กับประชาชนฟรีทั้งวันเลยครับ
ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากประชาชนจนหุงข้าวแทบไม่ทัน
โดยมีอาสาสมัครจากมูลนิธิสุขสารานุเคราะห์
แจกน้ำและข้าวเกลียบให้อีกทางด้วยครับ
ส่วนตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสามกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ข้าราชการตำรวจร่วมกันแจกหมวกกันน็อกให้กับประชาชน
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วไม่มีหมวกกันน็อก
โดยหมวกกันน็อกที่ได้ตำรวจช่วยกันระดมเงินคนละสองร้อยบาทซื้อ
ที่เก้าและหวังให้ประชาชนปลอดภัย
ลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนน
ค่ะ ก็ทุกทุกคนก็ได้รวมหาระดมทุนกันมานะครับก็สั่งหมวกกันน็อกเพื่อแจกชาวบ้านลดอุบัติเหตุ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาประชาชนร่วมการบริจักษ์โลหิตภายในงาน
จิตอาสาร่วมทำดีบริจักษ์โลหิต
ด้วยหัวใจน้อมถวายพระราชกุศล
โดยเหล่ากาชาติจังหวัดนครราชศรีมาและภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ ห้า
สภากาชาติไทยร่วมกันจัดขึ้น
นางนัทธินีกรจันทรโนไทย
นายกเหล่ากาชาติจังหวัดนครราชศรีมาคาดว่า
เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน